คุณผู้ชมครับในวันนี้ประชาชนจำนวนมากพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ
ราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดบวรนิเวศราชวรวิหารครับ
ตลอดทั้งวันที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะก็เนืองแน่นไป
ด้วยประชาชนที่เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่ค่ะ
เพื่อจะมากราบสักการะพระบรมสรีลังคาในหลวงราชการที่เก้า
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
พิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา
ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาบพิษเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา ห้า ธันวาคม สองพัน
ได้เริ่มขึ้นนะคะในเวลาสิบห้านาฬิกาค่ะ
โดยสมเด็จพระวรรณรัฐเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา
โดยมีคารวาสและประชาชนที่เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองค่ะ
ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในวันสำคัญวันนี้ด้วยค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่พระอุโบสถค่ะ
ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนเดินทางมากราบสักการะ
พระบรมราชสรีรังคารในหลวงราชการที่เก้า
ที่ประดิษฐานใต้บันลังฐานองค์พระพุทธชินศรี
ซึ่งประชาชนต่างได้เตรียมดอกไม้ทูบเทียนมากราบสักการะอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
เช่นเดียวกับนางสาวอุมาพรรุ่งเรืองค่ะ
ใช้โอกาสวันหยุดวันพ่อแห่งชาติ
พาคุณพ่อมากราบพระบรมราชสรีลังคาในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และสร้างความรู้สึกดีกับคุณพ่อในวันสำคัญ

พร้อมกับกล่าวว่าในหลวงราชการที่เก้า
จะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปค่ะ
เป็นวันหยุดนะคะก็เลยพาพ่อมากล่าวค่ะ
เพราะว่าพ่อบอกว่าพ่อไม่เคยมาก็เลย
พามาค่ะแต่ว่าภูมิใจค่ะ
แล้วก็แบบรู้สึกประทับใจอย่างน้อยเราได้มา
เราเคยมาแล้วแล้วก็ได้พาพ่อเรามาด้วยค่ะ
เหมือนเราได้มากราบพ่อทั้งสองคนเลยค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่เราได้ระลึกถึงท่านค่ะ
แล้วก็พ่อที่เรามีอยู่ด้วยก็พามา
ท่านก็ภูมิใจที่มีลูกพามาค่ะ
รวมไปถึงครอบครัวแสงสุวรรณและครอบครัวโลวัฒนกิจนะคะ
ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก
โดยต่างก็ตั้งใจมากราบพระบรมราชสรีรังคาร
หลวงราชการที่เก้าที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ

จะขอน้อมนำพระราชดำรัฐของในหลวงราชการที่เก้า
ไปใช้ในการดำเนินชีวิตและสอนลูกหลาน
แม้วันนี้พระองค์จะสู่สวรรคาลัยแล้ว
แต่พระองค์จะยังอยู่ในใจตราบนิรันดิ์ค่ะ
ปลื้มใจที่สุดเป็นประวัติการของดิฉันเลยค่ะ
คิดถึงมากค่ะดูภาพถ่ายของท่านรู้สึก
น้ำตาจะไหลเลยค่ะ คือท่านดีมาก
ท่านทรงร่างกายท่านแบบว่า ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน
เป็นที่เคารพของประชาชนของประชาราษฎรทุก ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
รู้สึกปลื้มใจมากค่ะ

ที่เดินทางมากราบพระบรมราชสรีรังคาร
ในหลวงราชการที่เก้าที่วัดบวรนิเวศวิหาร
วันนี้นะคะก็จะได้รับพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ผนวกแบบนี้ไปเป็นที่ละลึกค่ะ
โดยที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบสักการะได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ

รายงานจากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ